ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มู
เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
แดนสุขาวดีที่เมื่อกี้พูดถึงคืออะไร คืออะไร

ที่ที่เราไปเป็น partner ใหญ่กับที่นี่
มันเป็นฮวงซุ้ยนำเข้าจากประเทศมาเลเซีย

ก็ไปซื้อช่องเก็บกระดูก

กี่ไร่นะฮะ สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยห้าสิบสาม

ถ้าพูดไปคุณพระดำบอกอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะพาคุณพระดำไปนอนที่นั่นเลย เออมองไม่ เห็น

ให้คุณนาตาเลียเป็นคนไปก่อน

หลังจากแปลงโฉมจากนาตาเลียเพลียแคม

สไตล์โมเดิร์นอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีกันเลยครับ

คุณหนึ่งเขาเป็น partner เองครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นฮวงซุย
ที่ใช้สำหรับเอาโลงจีนเนี่ยมาฝังนะฮะ

ในส่วนทางที่เดินนะฮะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย
เขาจะแบบวางสเปะสปะแต่อันเนี้ยมันถูกวางผังโดยวิศวกรนะฮะ
เขาก็จะสร้างบรรยากาศว่ามันมีทางเดินของมังกร
เป็นเส้นทางกลางก็เป็นถนนใหญ่อะเรียกว่าถนนเมน
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าบ้านใครนี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ภายใต้ผังของถนนเมนทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นเป็นตัวบล็อกบล็อกเนี่ย
ก็จะมีการวางระบบ system ของน้ำที่มันจะไหลเวียนอยู่ได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของที่นี่ก็คือ
มันจะทำให้พื้นที่ที่เป็นหลุมของสุสานเนี่ยไม่มีความชื้น

พอไม่มีความชื้นไม่มีน้ำไหลเข้าไป
นั่นหมายถึงว่าเราก็จะได้สุสานหรือฮวงซุยเนี่ยที่มีคุณภาพที่ดี
ข้อมูลประเภท

นะครับแปดหลุมแล้วก็สามสิบสองหลุม
โดยทั่วไปก็จะเป็นหลุมคู่เพราะจะต้องเป็นคู่สามีภรรยา
พื้นที่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับ สองท่าน
ก็คือฝังคู่สามีภรรยา
คุณพ่อคุณแม่อากงอาม่า
นะครับ อันนี้เป็น ขั้นมาตรฐานอันแรก
ซึ่งในพื้นที่เนี้ย ก็มีคนซื้อแล้วนะครับ
แต่เขายังไม่ได้ทำพิธี
ยังไม่ได้มาดูฤกษ์ในการ ตั้งป้ายชื่อป้ายวิญญาณนะฮะ
สุสานที่นี่จะลงท้ายด้วยเลขแปดทั้งหมด
ตามความเชื่อของคนจีน

เป็นซิงแต่ที่อยู่กับบริษัทมานานมากแล้ว
ทุกที่ทุกหลอตก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดทั้งหมด
เลขก็จะกระโดดไปกระโดดมาตามที่ซินแสเขาวางไว้

แต่บางคนเขาก็ฝังแค่สองหรือบางคนก็ฝังสี่หรือหก
ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
แถวข้างหน้านี้คือแถวแรกพื้นที่ด้านหน้าจะใหญ่กว่าของคนอื่น
ราคาจะแพงกว่า
ก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยจะโอดโถงกว่า
พูดง่ายเหมือนซื้อบ้านเดี่ยวเลยมีพื้นที่สนามหญ้า
ลักษณะของเจ้าที่ที่มีอยู่เนี่ยก็จะถูกตั้ง
ไว้อันนี้คือตัวเดี๋ยวเขาจะต้องมาตั้งข้างนี้อยู่แล้ว
ถ้าเป็นสมัยก่อนคือเราจะไปถึงรู้ปุ๊บ
เราต้องเอาฟักมาผ่าสามชิ้น
แทนปักธูปแทนปักเทียน

ราคาจะสตาร์ทไม่ต่ำกว่าสามล้านห้า

อันนี้เขาทำไว้ประมาณสี่หลุมฮะ

แล้วก็มีที่เผากระดาษส่วนตัวเลย

ระบบน้ำอะไรมันก็จะไม่ซึมเข้ามา
เพราะว่าเรามีรางน้ำอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว
ได้ครบนะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเพื่อที่ว่าต้องการพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อาจจะมีการออกแบบในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
พื้นที่ก็จะใหญ่มากเกินสิบล้าน
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูหลุมที่เรียกว่าเป็นมีการฝังศพจริง
เป็นศพแรก ของที่นี่นะฮะ
แล้วก็บังเอิญว่าศพนี้เป็น คุณพ่อบ้านประจำตระกูลของเรา

ความเชื่อจริงเขาเชื่อว่าเออเมื่อเกิดจากดิน
สุดท้ายเราก็ต้องกลับกลายไปเป็นดิน
จริงๆแล้วเรื่องสุสานเนี่ยการเห็นป้ายชื่อแต่ละที่เนี่ย

แต่บังเอิญว่าอันนี้เป็นพ่อบ้านประจำตระกูลเรา
เราก็เลยสามารถ ให้ให้ดูได้นะฮะ
ในส่วนป้ายวิญญาณป้ายชื่อตรงเนี้ยนะฮะ
จริงแล้วภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียปี
ก็คือป้ายที่บ่งบอกว่าผู้ตายชื่ออะไรยังไงบ้างนะฮะ
ลักษณะของป้ายเจียปีเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนคิดว่าเวลาเรามาไหว้กันนะครับ
ก็จะเอาของทุกอย่างเนี่ยเอ่อ มาสุมสุมสุมสุมไว้บนนี้
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย
มันจะมีส่วนโค้งถูกไหมฮะ มันเปรียบเสมือนการนั่งเก้าอี้
ผู้ตายก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ของตัวเองที่โอบอุ้มลูกหลานทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ
ในพิธีกรรมของคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ก็ที่ เตรียมตัวที่จะซื้อสุสานของตัวเองไว้เนี่ยนะฮะยังไงแล้วก็ต้องทำแซกีต่ออายุดวงชะตาตัวเองอยู่แล้ว
การทำแซกีคือการเอาโถโถหนึ่งนะฮะที่มีต้นไม้มงคล แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชมงคล
แทนความเจริญงอกงาม นะคะใช่ที่จะอยู่ในโถเนี่ยจะต้องเอาลงไปฝังในหลุม
ซึ่งหลุมส่วนใหญ่เนี่ยในสมัยก่อนก็คือการซื้อหลุมศพเพื่อเตรียมไว้ของตัวเองอยู่แล้ว
เพราะราคาที่ดินเนี่ยมันขึ้นในทุกๆปีนะฮะซื้อตอนนี้ก็ถูกหน่อย
อีก สิบ ปีข้างหน้า หรือในปีหน้าราคาที่ดินเปลี่ยนแล้ว มันไม่ใช่
เขาก็ซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็ทำแซกีเลย บางคนก็ซื้อไว้ยังไม่ทำแซกี
บางคนก็ซื้อไว้แล้วโดนซิงแสทักโดนเอ่อคนนู้นคนนี้ทักแล้วอยู่กับตก
เรื่องดวงชะตาตัวเองไม่ดีพอดีอย่างเงี้ยเขาก็ทำรอ
คิดว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ลูกหลานก็มาซื้อบ้านหลังที่สองรอให้
เพื่อเป็นการทดแทนความกตัญญู
บุญคุณที่มีต่อบิดามารดาอย่างเงี้ย

สามีภรรยาไม่ได้เสียชีวิตพร้อมกันอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่สามีหรือภรรยาเสีย

เพื่อต่ออายุดวงชะตาให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่โดยปริยาย

อันนั้นก็คือสำหรับคนที่

อาคารตรงนั้นก็คือจะเป็นอาคารที่ใช้สำหรับ

ก็จะใช้ในรองรับกับคนในยุคใหม่ๆ
ที่อาจจะมีการ ฝังน้อยลง

ในอนาคตเมื่อเราเราทำไอตัวอาคารเก็บกระดูกเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็มีความคิดว่าเราจะไปทำแซกีใน อาคารเก็บกระดูก
สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด
โดยทั่วไปนะฮะก็คือพอสุสานเนี่ย
เวลากลางคืนเนี่ยก็จะไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้ว
นอกเสียจากว่าคนที่เฝ้าสุสานนะฮะ
โดยตัวเฮียเองเนี่ยก็ไม่ได้นอนเฝ้าที่นี่นะฮะ
แต่สิ่งที่มันเกิดเหมือนลักษณะแบบว่าเหมือนแบบ
ให้เราได้รู้สึกเนี่ยก็คือ
ศพของตัวพ่อบ้านเราเนี่ยที่ฝังที่เนี่ย

หรือในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเป็นคำพูด
ก็คือมานั่งรออยู่หน้าบ้าน

ซึ่งหลังจากที่เขาเสียชีวิตใหม่

นอกจากจะมีสุสานจำนวนมากสำหรับฝังศพแล้ว
ยังมีช่องสำหรับเก็บอัฐิอีกด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อช่องเก็บอัฐิ
ที่จะถูกสร้างใน ในตึกเมื่อกี้
ในหนึ่งที่เก็บอัฐิเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้าชั้น
ชั้นล่างสุดก็จะมีถาดอย่างนี้
ในส่วนของล่างสุดเพื่อที่จะไหว้วางของเซ่นไหว้เล็กๆน้อ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตามนิสัยคนไทยอยากจะไหว้เยอะ
หรือถ้าเป็นคนเชื้อสายจีนก็จะไหว้เยอะ
เขาก็จะตั้งโต๊ะหน้าเลยในทุกเทศกาล
อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ช่องเก็บอัฐิเนี่ยมันจะสวยงามมา
แล้วก็จะแบบถูกสร้างขึ้นมาให้รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว
เขาบอกว่าไม่รู้นะใครจะบอกว่าสวยอะไร
แต่เขาบอกไปงานศพหรือเรื่องเศร้าอย่าพูดคำว่าสวยคุณเชื่อไหม
โดยส่วนตัวไม่เชื่อนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย

เหมือนไปงานศพอย่างนี้คุณหนุ่ม กัญชัยบอกเขาห้ามชมกัน อืม
เวลาใครจัดดอกไม้สวยหรืออะไรอย่างนี้
เขาบอกอย่าไปชมนะเดี๋ยวมันจะมีศพที่สอง
ลูกคนมาจัดงานของลูกค้าหนูว่าดอกไม้อันนี้สวยนะ

นาตาลีจ๋าการที่หากินกับความตายของคนค่ะ
บางคนอาจจะมองไปว่าเป็นเรื่องอัปมงคลเป็นเรื่องไม่ดี
มันเป็นแบบว่าหากินกับความเป็นความตาย
สำหรับคุณที่หา ขอโทษนะทำมาหากินเกี่ยวกับความตายของคุณ

ก็เชื่อในส่วนหนึ่งนะคะว่ามีคนหาว่าเราแบบหากินกับความตาย
แต่ทุกอย่างเนี่ยเราจะตอบโจทย์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
มันมีจัญญาบันแล้วก็เป็นเรื่องสุจริต
ก็คือสิ่งที่ลูกค้าวิ่งกลับมาหาเราอยู่ตลอด
นั่นก็คือการบริการนั่นเองแล้วเราก็ทำอย่างถูกวัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็ในหลายครั้งที่มีคนลองทำแล้วก็ดูถูกอาชีพของเรา
ว่าเนี่ยพวกลื้อหาเกี่ยวคนตายคอยแบบปอกลอกคนที่เขากำลังเสียใจอยู่
มีแต่ซวยกับซวยแต่ทุกวันนี้ก็ยังเจริญอยู่นะคะ
วันนี้ขอบคุณฮะท่านผู้ชมฮะที่จริงเราน้อยมากที่เราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนทำโรงศพ
คนที่ทำธุรกิจกับความเป็นความตายเออทำให้เราได้รู้อะไรเยอะแยะมากมาย

เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ

จะบอกความลับก่อนตาย

เราต้องเตรียมตัวกับความตายยังไงบ้าง

คนเราทุกคนควรจะต้องกลัวความตายไหม?
คนเราทุกคนควรจะลำลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก
คนที่เขากำลังจะตายญาติพี่น้องมักจะต้องไปเปิดบทสวดข้างหู
จะได้ไปตามทางขององค์พระพุทธเจ้า
จะได้ไปเกิดเป็นคนจะได้ไปเกิดเป็นสิ่งที่ดีหรืออาจจะหลุดพ้นไปเลย

คนที่จะโดนผลของการกระทำผลของวิบากรรม
ไล่ตามอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ราศีอะไร